คุณผู้ชมค่ะมาดูอาถั่วแระกันบ้างดีกว่า
ดี้บอกเลยเป็นคนรักเมียที่หนึ่ง
แล้วเมียแกนะควักเงินให้
จ่ายตังค์ให้อาถั่วและแบบโอ้โหสายเปย์อยู่เหมือนกัน
ดีใจจนเนื้อเต้นจะเต้นขนาดไหน

เป็นสวสูงวัยที่มีความสุขสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
สำหรับอาถั่วแระเชิญยิ้ม
อยู่แบบ happy ชีวิตดีดี
มีภรรยาดูแลลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้าน
สงสัยจะทำงานดีเท่าแก่นี้ก็เลยให้อังเปล่าซะหน่อย
ลีลาคนได้ตังค์เป็นยังไงไปดูค่ะ

อ้าว
เห็นแบบนี้แล้วค่อยสบายใจหายห่วงข้อเข่าดีมากเวอร์
เสากี่ต้นที่ร้านก็ไม่เหลือ รูดเสลี่ยมเลย
อะชุบชุบชุบ
แล้วได้ใจด้วยนะคะไปขอตังค์เมียเพิ่ม
เมียบอกพอแล้ว

เจาะแจ๊ริมจอ